จับตามองเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งซื้อขายตำแหน่งในข้าราชการ

ทำลายคนในวงการตำรวจไทยอยู่
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ

ใช่ครับเรื่องในวงการตำรวจ
แม้ว่าข่าวใหญ่ที่อึกกระทึกครึกโครมจะเงียบไปแล้ว
แต่ปัญหาต่างมันยังไม่จบ
ปัญหาเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งซื้อขายตำแหน่ง
ยังถูกกวาดกลบไว้ใต้พรม
มันยังเหมือนไฟไหม้กองแกลบ พอลมเงียบไปมันก็ ไม่ลุกโชนลมมาเมื่อไหร่มันก็แดงวาบวาบขึ้นมา
วันนี้เนี่ยการแต่งตั้งผบตรคนใหม่จบไปแล้ว แต่ว่าการแต่งตั้งระดับรองผบตรระดับผู้ช่วยระดับผู้บังคับการระดับผู้กำกับกำลังก็ตามมา
คำถามก็คือว่า เรื่องราวนี้เนี่ย จะแก้ปัญหายังไง
ผมจะคุยกับกตลหนึ่งเดียวที่ไม่เห็นชอบกับการแต่งตั้งผบตรคนใหม่
ด้วยเหตุผลที่ท่านบันทึกไว้ว่า ผมโหวตไม่เห็นด้วย
ด้วยเหตุผลที่ขอบันทึกไว้ในรายงานการประชุมว่า
การคัดเลือกแต่งตั้งผบตรไม่เป็นหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด
ผมจะไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลใดเพื่อประโยชน์ขององค์กรตำรวจนี่
กตรท่านนี้ คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์กตรผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับเลือกมาจากตำรวจทั่วประเทศ
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับพลตำรวจเอกเอกครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับยินดีครับพี่ครับ
ครับ จากนี้ไปเนี่ยการโยกย้ายแต่งตั้ง ระดับต่างๆก็กำลังจะมา
จะตั้งหลักยังไงครับที่จะป้องกันการซื้อขายตำแหน่งป้องกันการเล่นเส้นเล่นสาย
อย่างที่ท่านต่อสู้มาเนี่ยจะตั้งหลักยังไง
ก็คงจะต้องเรียนที่สุภาพนะครับคงต้องตั้งหลักจากกฎหมายและหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้ง
ซึ่งต้องเรียนนะครับว่าเป็นกฎหมายและหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งตำรวจที่ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
หลังจากมีการปฏิรูปตำรวจแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักในเรื่องนี้ก็บริบทเนี่ยแตกต่างจากกฎหมายเดิม
ถ้าย้อนไปนิดแล้วก็เป็นข้อห่วงใยว่ามันจะเหมือนเดิมหรือไม่
ก็คงมีคำตอบได้จากกฎหมายและหลักเกณฑ์เดิมเนี่ย
พูดง่ายว่าศูนย์รวมอำนาจเนี่ยมาอยู่ที่
ส่วนในระดับต่างเนี่ยก็ศูนย์รวมอำนาจมาอยู่ที่พบตร
เรียกว่าในกฎหมายเก่าเนี่ยพบตรตั้งตั้งแต่พันตำรวจตี

กำหนดขึ้นเนี่ยซึ่งจะใช้ในครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เนี่ยเปลี่ยนไปนอกจากจะมีหลักเกณฑ์
หลักเกณฑ์ในการที่จะต้องแต่งตั้ง
อย่างเช่นกรณีการแต่งตั้งผบตรที่ผ่านมาที่พี่สุภาพก็ทราบแล้วนะครับ ครับ
ก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ซึ่งแต่เดิมไม่มีนะครับ
เดิมนายกเสนอใครไปให้กตชเห็นชอบก็จบ
ซึ่งมีกรรมการที่มาจากเลือกตั้ง
แม้ว่าอาจจะเป็นในสัดส่วนที่น้อยกว่ากรรมการโดยตำแหน่งก็ตาม
แต่ก็สามารถที่จะพูดหรือแสดงความคิดเห็น
อย่างกรณีที่ปรากฏในกรณีผมอย่างนี้เป็นต้น

คือในพรบตำรวจใหม่เนี่ย

แต่ว่าก็ยังมีห้อยติ่งว่า
ความรู้ความสามารถความเหมาะสม อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นขึ้นมาว่ากว่าจะมาถึงกตรกว่าจะมาถึงมือพวกท่าน
เขาใส่ชื่อกันมาเขาไล่ลงไปตั้งแต่ใครเป็นผู้กำกับใครเป็นผู้การใครจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการ
ถ้าเขาตกลงกันได้เขาสมยอมกันเขาซื้อขายตำแหน่งกันเนี่ย
คนที่นั่งเป็นกตรจะรู้ได้ยังไงครับว่าตำแหน่งนี้ที่ผ่านขึ้นมาเป็นผู้การคนนี้เนี่ย
ตั้งมาโดยสุจริตใจผู้กำกับคนนี้ตั้งมาโดยความสุจริตความถูกต้อง
จะทำยังไง อย่างที่เรียนนะครับเขาเอาหลักเกณฑ์มาจับ
แล้วนอกจากหลักเกณฑ์มาจับเนี่ยผมผมเรียนพี่สุภาพนะครับ ครับ
พวกเราอยู่ในองค์กรนี้อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับเอ่อ
พี่น้องที่เจริญเติบโตมาเนี่ยเรารู้ว่าแต่ละคนมีความรู้ความสามารถแค่ไหน
อย่างตอบคำถามพี่สุภาพเนี่ยยกตัวอย่างสมมุตินะ
แต่งตั้งพันธุ์ตำรวจเอกที่อยู่สงขาสมมุตินึกออก

เรื่องมันก็จะต้องตั้งมาจากผู้การสงขา
ก็เอ๊ะรองผู้การเขาเนี่ยมีอยู่สี่ฟ้าห้าคนเนี่ย

ส่งมากองบัญชาการกองบัญชาการก็จะมาตั้งกรรมการตรวจสอบอีกระดับหนึ่ง
แล้วก็พูดจาหลักเกณฑ์เนี่ยบอกให้เลยให้บันทึกไว้

จนมาถึงลำดับสุดท้ายก็คือพบตร.
พบตรเนี่ยก็จะมาตั้งกันกองเป็นชั้นที่สามเลยนะครับ
มีรองพบตรนั่งและสุดท้ายก็เข้ากตร.
ตอบคำถามพี่สุภาพได้เลยครับขึ้นมาเห็นชื่อเนี่ยเรารู้แล้วนะครับ
แต่ถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์เช่นยกตัวอย่างเขาบอกว่า
ผู้การสิบปีเนี่ยเป็นอัตโนมัติเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับครับ
อย่างนี้คนที่ครบแล้วขึ้นได้เลยมันคงไม่ไปเสียตังค์ขึ้น
คิดว่าคงจะได้รับทราบและได้ยินมานานมาก
แต่ไอ้ความผิดปกติมันเห็นถ้าเอาคนสี่ห้าปีแล้วอาวุโสน้อย
ในขณะที่กฎหมายเขาบอกว่าคนจะเป็นได้มันต้องสิบปีขึ้นไป
อย่างนี้แหละครับต้องมาแจ้งแสดงไข
ซึ่งเราสามารถตรวจทานได้ และยิ่งไปกว่านั้น
ถ้ามันเห็นว่าผิดปกตินะครับกตรนี่แต่งตั้งไปไม่ได้จบที่กตรแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้โดยกฎหมายใหม่เนี่ยเรามีคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
เกิดขึ้นเนี่ยสดสดร้อนเลยเพิ่งประชุมกันไปเนี่ย
จะมีตัวตนประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้
ท่านเป็นท่านเป็นประธานอยู่หรือเปล่าครับกฎหมาย

คือท่านประธานสารปกครองสูงสุด
แล้วก็รองประธานศาลดีกาเลขากพรวมทั้งผมสี่ท่าน
สรุปง่ายเลยนะครับเหมือนไปยกสารปกครองเนี่ยมาตั้งไว้ที่กรมตำรวจ
แต่ไม่อยู่ภายใต้อนัตของผบตรของกตลเพราะฉะนั้นผบตรกต
แต่งตั้งใครไปไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยถูกสอบทานโดยคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม แล้วผมว่าพี่สุภาพเนี่ย
อาจจะไม่ทราบมาก่อนนะครับเพราะผมเองก็เพิ่งเห็น
แล้วก็เห็นรายละเอียดสามารถวินิจฉัย
คำวินิจฉัยนี่เป็นเป็นที่ยุติถ้าไม่พอใจเนี่ย
ถ้าไปฟ้องสารปกครองนี่ฟ้องสารปกครองสูงสุดนะครับ
ไม่ต้องไปเริ่มสารปกครองกลางขั้นต้นใหม่
คือฉะนั้นที่ห่วงที่ห่วงว่าเอาละกตรผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็
ที่มาจากการเลือกตั้งทักท้วงแต่กตรโดยตำแหน่งมีเสียงมากกว่า
เขาไม่ฟัง ไม่ต้องห่วงตรงนั้นแล้ว
เพราะว่ามีการตรวจสอบจากองค์กรใหม่จากหน่วยงานใหม่
จากอะไรที่ตั้งขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับ

เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องอันนี้เป็นหลักการที่เกิดขึ้นใหม่ครับ
ก็พอจะเป็นหลักประกันให้ตำรวจเนี่ยได้รับความยุติธรรมในการแต่งตั้งอย่างแน่นอนครับ
ผม มั่นใจ ท่านสู้กับเรื่องพวกนี้มานานท่านมีความหวังไหมกับกับกับพ รบเออ ผมมี ผมมีความหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วยิ่งในฐานะที่ได้มีส่วนเป็นคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยผมเรียนตรงนะครับว่า
ทำหน้าที่นี้ มี ขั้นตอนนะครับในการคัดสรรใช้เวลาอยู่ สามสี่ เดือน
ไม่ว่า จะเป็นแสดงผลงานแสดงวิสัยทัศน์ตลอดจนสัมภาษณ์อืม
และผมมั่นใจทุกท่านครับว่าจะสามารถ
ที่จะช่วยตำรวจได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้าย
ถามคุณถามพี่สุภาพนะครับว่าไอ้คำตอบที่ผมยืนยันเนี่ย
มันเป็นหลักการยกตัวอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ถ้ากตลเนี่ยสมมุติที่ที่พี่พูดมาคำว่าเสียงข้างมาก
คุณเสียงข้างมากมีมติไปเนี่ยถึงผมเป็นเสียงข้างน้อย
ถ้าผมให้เหตุผลที่ดีเนี่ยเมื่อมีการร้องทุกข์ไป

อาจจะฟังเหตุผลเสียงข้างน้อย

ใน แนวทางของการดำเนินการจะเป็นไปอย่างนั้นครับ ถ้า
ถ้าเขาฟังเขาเชื่อกตลเสียงข้างน้อย
แล้วเขาเห็นว่าการโยกย้ายผู้กำกับผู้การคนนี้

อำนาจเด็ดขาด อยู่กับใคร
ที่จะตัดสิน ว่าเอาถ้าอย่างนั้นลื้อใหม่ถ้าอย่างนั้นเอาใหม่อยู่ที่
คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็จะวินิจฉัยได้เลยครับ
และคำวินิจฉัยเนี่ยถือว่าเป็นที่สุด
คือถ้าบอกว่าไอ้เนี่ยแต่งตั้งไม่ชอบนะครับ
แล้วยิ่งมีข้อมูลมีหลักฐานว่าผู้บังคับบัญชาผู้การเนี่ย
ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่แค่วินัยธรรมดาหรือวินัยร้ายแรง

มีถึงการที่จะเป็นข้อกล่าวหาในการดำเนินการทางอาญา
เพราะว่ามีกฎหมายที่เขียนไว้ด้วยในในกฎหมายตำรวจฉบับนี้นะครับว่า ผู้ใดให้ขอให้รับว่าจะให้ใช้อำนาจแทรกแซงใช้อำนาจมิชอบเรียกรับทรัพย์สินในซื้อขายตำแหน่งอย่างที่ที่พี่สุภาพได้ยินมาเนี่ยคราวนี้เขียนไว้เป็นความผิดเลยครับ ระวัง ครับครับ ครับ
ในองค์ประกอบของกตรชุดใหม่ คนที่คิดเหมือนพลตำรวจเอกเอก
คิดเหมือนพลตำรวจเอกวินัยทองสองคิดคล้ายๆกันเนี่ย

ผมเรียนนะครับ ในส่วนของกตลผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเราทำงาน
มาด้วยกันเนี่ย พอสมควรนะครับแล้วก็ท่านเป็น อดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เป็นครูบาอาจารย์ ผมยืนยันนะครับท่านผมมั่นใจได้ว่าทุกคนมีความคิดเห็น
สอดคล้องต้องกันนะครับว่าจะต้องดำเนินการปรับตามกฎหมายและหลักเกณฑ์
ในการแต่งตั้งที่มีบริบทที่เปลี่ยนไป
ครับ ตำรวจที่ไม่มีเงินซื้อตำแหน่งไม่มีตั๋ว
มากขึ้นแน่นอนครับแล้วผมก็ยินดีที่จะสื่อสารทั้งสองทาง
ก็ฝากบอกพี่สุภาพไปถึงพี่น้องตำรวจ
ถ้าใครคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความถูกต้องเนี่ยแจ้งมาได้ครับ
ผมคิดว่าเราก็จะต้องทำหน้าที่ที่เราได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจนะครับว่า
เราจะต้องเข้ามาทำงานเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตำรวจดีของประชาชน
นี่เป็นสิ่งเป็นเจตนาอันแน่วแน่ในการที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงส่วนนี้ครับ
ครับเอาล่ะ ฟังแล้วมีความหวังขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ผมเข้าใจว่าตำรวจที่ฟังอยู่ก็มีความหวัง
ขอบพระคุณพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับ ขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องในวงการตำรวจฟังแล้ว
ตำรวจที่ไม่มีเส้นไม่มีตัว

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ